ปรับสวิตช์เปลี่ยนโหมดมาดูเรื่องการเมืองอีกสักเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมครับ ดีฮะ
วันนี้นี่แหมมีหนึ่งคนยิ้มร่าเลย
คือคิดว่าคุณเศรษฐาใช่ไหม
แต่อันนี้ที่จะให้ดูเป็นพลเอกประยุทธ์ค่ะ
ทำไมถึงยิ้มเดี๋ยวดูกันหน่อยเพราะว่านักข่าวก็ไปถามตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
คือเขาเลื่อนการประชุมคอรมอลเมื่อวานมามาเป็นวันนี้ถูกไหม
นี่ค่ะเดินลงบันไดมาแล้วใส่เสื้อสีฟ้ามาแบบนี้
เมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะก็เป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรี
ที่ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
นักข่าวก็ถามท่านนายกท่านนายกเป็นไงบ้างคะ
อ่าท่านนายกก็ตอบตอบสีหน้ายิ้มนะสบายดี
ได้นายกคนใหม่แล้วอยากบอกอะไรไหมคะ ลองฟังค่ะ
นี่นายกไม่ได้ตอบอะไรนะคะ ไม่ได้ตอบคำถาม แล้วคุณอนุทินล่ะ ตอบอะไรไหมฮะอืม ครับ
คุณอนุทินรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็พูดถึงกระแสข่าวว่าภูมิใจไทยเนี่ย
จะได้เก้าอี้กระทรวงมหาดไทยในรัฐบาลเพื่อไทย

คุณอนุทินบอกว่ายังไม่มีการโปรดเกล้านายกรัฐมนตรีเลย
คือเหมือนกับแบบนักข่าวก็รีบถามไปก่อนล่วงหน้าไง
นักข่าวก็ถามมธหนึ่งใช่ไหมท่านจะนั่งมธหนึ่งใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นคุณอนุทินก็ตอบกลับนะวท.

นั่นน่ะสิแล้วก็เข้าไปในตึกสันติมัยตรี
ตอนที่แบบหยอกกับนักข่าวเนี่ยนะคะ
นักข่าวแว่วเข้าหูแล้วไงคุณ
ว่าคุณอนุทินจะไปนั่งมหาดไทย

ส่วน นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการ

ในฐานะหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
บอกว่าพักเพื่อไทยก็ยังไม่ได้แจ้ง
ว่าพักชาติไทยพัฒนาจะได้นั่งเก้าอี้กระทรวงใด

เหลือแต่ว่าจะไปอยู่กระทรวงใดให้ชัดเจนนะครับ
ก็ขอให้เป็นสิทธิ์ของพักเพื่อไทยในการจัดการ
ถามว่าประชาชนคนไทยที่ติดตามข่าวการเมืองเชื่อไหม
หลายพักออกมาบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าจะเป็นเจ้ากระทรวงไหน

ก็เลยถามไล่ถามแต่ละท่านนะที่เตรียมจะเป็นเจ้ากระทรวง
คือก็ดูใช่ไหมว่าจะมีใครหลุดออกมาบ้าง ใช่
คุณวราวุฒิถูกถามว่าหากได้กระทรวงพาณิชย์จริงตามกระแสข่าว

คุณวราวุฒิบอกก็พร้อมทำงานนะทำได้ทุกกระทรวงแหละ
ว่าพักเพื่อไทยคงอยากให้มีคณะรัฐมนตรีใหม่เร็วที่สุด
และทุกคนก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นประชุมครมนัดสุดท้ายใช่ไหม
ก็เลยถามว่าเอ๊ะมีใครลาไหม
มีค่ะ ลาเพียบหกคนค่ะหกคนที่ว่ามีใครบ้าง ลาเพียบฮะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
ดอนประมัติวินัยรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์

นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นายสุนทรปานแสงทองรัฐมนตรีช่วย
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ นะครับ